คุณผู้ชมมากันที่อีกหนึ่งเรื่องนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีกระแสดราม่า
เรื่องที่สองพี่น้องกู้ภัยใจพระพี่ท็อปพี่ไทยไปที่วัดไอ้ไข่วัดเจดี
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการเคลียร์ใจกับท่านเจ้าอาวาสที่วัดเจดีเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งคือทั้งคู่ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปช่วยเหลือที่วัดดอนใหญ่คลองแปด
ก็คือในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กันยายนก็คือพรุ่งนี้นะคะ
ทั้งสองคนนี้จะเดินทางไปร่วมพิธีสวดสืบชะตาชีวิตแบบล้านนา
และพิธีมังคลาพิเศษไอ้ไข่ที่วัดตามที่ได้ติดประกาศบอกชาวบ้านไปแล้วนะคะ
งานนี้พี่ไทยเอกพันธ์ก็บอกกับเราบอกว่าเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะที่จะช่วยหาเงินเข้าวัด
ถึงแม้ว่าจะมีดราม่าเรื่องไอ้ไข่มาก่อนหน้านี้นะแต่ก็ไม่ได้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยท้อแท้แต่อย่างใด
เพราะว่าตอนนี้ไอ้ไข่ของแท้ที่ทั้งพี่ท็อปพี่ไทยไปบูชามาจากนครศรีธรรมราช
ก็ตั้งใจว่าจะเอาไปไว้ในวัดดอนใหญ่ที่คลองแปดแห่งนี้เพราะว่าอยากจะให้คนเนี่ยได้มากราบไหว้และที่สำคัญก็คืออยากจะหารายได้มาจุนเจือทางวัดด้วยหลัง จากที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไปก่อนหน้านี้ก็คือทางวัดเนี่ยไม่มีคนเข้าวัดเลยนั่นเองจ้ะอืมค่ะ

ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ